ไปดูเรื่องราวสุดสะเทินใจที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยเพียงหกขวบ
ที่ถูกแม่แท้กับพ่อเลี้ยงเอาไม้ไผ่เหลาเป็นซี่
เหลา ด้วย ฟาดที่ หลังฟาดที่ตัวตีอย่างทารุณ

มันไม่มีความที่เป็นเนื้อแบบดีอยู่เลย
มันเป็นแผลแตกทั้งตัวแบบนี้ครับ
เหตุผลก็เพราะว่าแม่เขาบอกเขาเครียดนะไปตรวจร่างกายมาเพราะว่าตัวเองเป็นเอส
ก็เลยไปลงกับลูกแบบนี้ครับแล้วน้องหกขวบเองตัวนิดเดียวนะครับ
ที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับจากภาพคุณผู้ชมก็จะเห็นนะเนี่ยตามร่างกายของน้องคนนี้เต็มไปด้วยร่องรอยการถูกทำร้าย มีบาดแผลทั่วทั้งร่างกายหลังแขนขาใบหน้า รอบดวงตาก็เป็นรอยฟกช้ำเหมือนถูกตีถูกต่อยครับ โดยคนที่ตีก็ไม่ใช่ใครหรอกครับ
แม่แท้ของเด็กอายุยี่สิบสี่ปีแล้วก็พ่อเลี้ยงซึ่งเป็นชาวกัมพูชา
พลเมืองดีเขาเห็นทนไม่ไหวก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวเด็กออกมาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับ
ตำรวจก็เข้าไปนำตัวแม่แท้ของเด็กคนนี้กับพ่อเลี้ยงชาวกัมพูชา
แม่อายุยี่สิบสี่พ่ออายุยี่สิบหกไปสอบสวนที่สพเมืองชนบุรี
แล้วก็มีลูกอีกคนนึงด้วยที่อุ้มมานะครับ
แม่บอกว่าเขาเอาไม้ไผ่เขี้ยนตีลูกจริงเพราะว่าเขาเครียด
ประกอบกับลูกชายดื้อก็สนตามภาษาเด็กเผลอตีไป
ใช้คำว่าเผลอตีไปนะฮะต่อเนื่องกันมาสามสัปดาห์
ตีต่อเนื่องมาสามสัปดาห์ครับส่วนพ่อเลี้ยงเคยตีลูกไปสี่ครั้งเอง
เพราะลูกไม่ยอมไปอาบน้ำให้ออกไปปัสสาวะก็ไม่ยอมไป
ซ้ำยังจะไปปัสสาวะใส่ที่นอนด้วยคือฉี่ใส่ที่นอนนะฮะ
แล้วก็ไม่พอใจก็เลยตีเข้าไปส่วนที่มีข่าวว่าทั้งครอบครัวเนี่ย
เพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ติดโรคนี้ลูกกับสามีไม่ได้เป็นนะฮะ
แต่เธอก็ยอมรับว่าที่ทำลงไปเนี่ยผิดเพราะว่าขาดสติ
รับปากว่าถ้าลูกไม่ดื้อก็จะไม่ตีอีก ไม่ตีอีกหมายความว่าจะไม่ตีนะ
ว่าถ้าลูกไม่ดื้อจะไม่ตีอีกยอมรับสงสารลูกเหมือนกันนะ
แต่ว่าหลังตีแล้วก็หาไปซื้อยามาทาให้ลูกนะแล้วก็ขอโทษลูกทุกครั้งนะครับ
ไม่เสพค่ะ ไม่เสพ หนูสาบานได้เลยค่ะ ได้เลยครับผม มีอะไรอยากฝากเตือนถึงวัยรุ่น
อย่าทำแบบนี้ค่ะ อย่าทำแบบหนูค่ะ สงสารลูกไหมตอนนี้
ขาดสติมาต่อเนื่องสามสัปดาห์

สัปดาห์คุณผู้ชม ก็ต้องพาไปหาคุณหมอล่ะค่ะถ้าขาดสตินานขนาด
ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะก็ต้องให้คุณหมอตรวจเรื่องของอาการของคุณแม่ด้วยเนอะ
ว่าเป็นอย่างไรนะครับเบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายไว้ก่อน
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าพอลูกกลับไปอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยงแล้วจะเป็นยังไงอีก